ข่าวต่อไปนี้ก็ความเข้าใจผิดแต่ว่าเป็นเรื่องเก่า
จำได้ไหมครับสุราธานีที่วัยรุ่นคนหนึ่งคือ
ขออภัยนะตาเขาเขแล้วอีกคนนึงนึกว่ามองหน้า
แทงซะเจ็ดแผลน่ะ ล่าสุดจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะ
แม่ของผู้เสียหายพาตำรวจไปจับโน่นเหตุเกิดสุราชใช่ไหม
หนีไปหาดใหญ่ เหตุเกิดแถวแถวปากซอยพ่อขุนทะเลซอย สิบสามทับหนึ่งนะครับ
บนมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราชธานีเล่าเรื่องเดิมให้ฟังนิดเดียว
คนเจ็บชื่อน้องเก็ตอายุสิบหกปีนะ คือตาน้องเขาเขน่ะ
ถูกแทงแขนสองข้างหน้าอกหลังรวมเจ็ดแผล
กู้ภัยส่งโรงพยาบาลนะแล้วก็เจอมีดปลายแหลมยาวสิบห้าเซนติเมตรเนี่ย
ตกอยู่หนึ่งเล่ม น้องเก็ตเล่าบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเตะบอลกับเพื่อน
ปรากฏว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุสัตวรรษศรีกัมพลหรือว่าชื่อเล่นชื่อพล
อายุยี่สิบสองปีขี่มอเตอร์ไซค์มาเทียบหันมาถามว่ามองหน้าเขาทำไม
โอ้เก็ตงงเนี่ยน้องเก็ตงงนะครับจนถูกแทงนั่นแหละ
ตำรวจสพเมืองสุราธานีส่งชุดสืบสวนไปที่บ้านของในพลเนี่ยนะ
ในพื้นที่ตำบลตลาดเจ้าตัวหนีไปแล้วครับ
ไปเจอแม่ของนายพลตำรวจก็เลยอ้าวแม่ฟังทางนี้ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นฟังทางนี้ตำรวจจะเล่าให้ฟังแม่ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ก็ขอให้แม่ช่วยไก่เกลี่ยลูกชายให้มอบตัวหน่อย
กระทั่งช่วงค่ำแม่ของนายพลก็ให้ความร่วมมือ
พาตำรวจไปที่หัดใหญ่นะครับเพื่อไปรับตัวในพลเนี่ยมาดำเนินคดี
หลังจากตำรวจได้ตัวในพลในพลรับสารภาพครับผมก่อเหตุจริง
ที่ทำไปก็อย่างที่บอกแล้วฮะคือคิดไปเองว่าคนเจ็บเนี่ย
มองหน้าหาเรื่องทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น